ที่บอกว่ามาตามนัดเนี่ยเพราะว่าวันนี้เป็นวันโชคดีวันดวงดีของทุกคน
ที่ทุกคนจะต้องมาเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานั่นเองนะคะ

ในวงการบันเทิงของเราก็มีค่ะหลายคนมาบอกตัวเลขนำโชคให้
มาเริ่มกันที่คุณแม่คนแรกของเราเลยดีกว่านะคะ

บอกว่าวันนี้ผมอาบน้ำไม่ร้องเลยครับอี
แท็กพี่วินกับการ์ดน้อยของเขานะคะ
หลายคนถามว่าผมออกมากี่กิโล
ผมออกมา สามพันสามร้อยหกสิบหก กรัมครับ

ตอนนี้ผมแข็งแรงมากก็อยากจะให้พี่ทุกคนโชคดี

เองนะฮะไปต่อกันที่ขาเก่าเจ้าประจำพี่มนต์สิทธิ์หน่อยดีกว่าค่ะ
ปล่อยมาหลายเลขเหลือเกินอันนี้ยาวเหยียดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ดิฉันคิดว่าโทรเลขอะไรที่ไหนไม่รู้เออ
นี่ยังไม่นับตัวเลขที่เขาไปตอบในคอมเมนต์ของแฟนคลับอีกนะ
เจ้าตัวบอกเอาไว้โปรดใช้วิจารณญาณในการชม
ไม่ถูกงวดนี้งวดหน้าก็มีแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงด้วย
ไม่ต้องมาด่าเขาถ้าไม่ถูกเพราะว่าไม่ได้บังคับ

เขาเตือนกันทุกงวดอันนี้ เตือนทุกงวดอันนี้นะคะ
ฝากพี่ตายอรไทยกันบ้างค่ะคุณผู้ชมยังจำกันได้ไหม
มีนาคมที่ผ่านมาพี่ตายเนี่ยเดินทางไปวัดทัพกระดาน
ไปไหว้ขอพรหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงนะ
เพื่อจะนำเพลงของแม่มาร้องในคอนเสิร์ตใช่ไหม
วันนั้นค่ะก็ตามธรรมเนียมพี่ตายเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงมาสามครั้ง
เพราะตัวเลขออกมาได้เลขเก้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขแปดแน่นอน
ชาวบ้านเห็นเตรียมเอาไปเสี่ยงดวงกันยกใหญ่เลยนะคะ
ของแบบนี้เอาเป็นว่าอย่างที่บอกไป
ใช้วิจารณญาณในการรับชมดวงใครดวงมัน
เสี่ยงได้เสี่ยงไปอย่างมีสติด้วยนะคะ
เล่นแต่พอดีนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกจบรายการ
เดี๋ยวไปขออนุญาตไปจดเลขก่อนนะ ใช่ค่ะ